มีคนเข้าไปเห็นตึกที่เป็นอาคารพาณิชย์
อยู่ริมถนนปากซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง

นี่ด้านหลังตึกนะฮะอันนี้ด้านหลังตึก

ถ้าดูจากแนวรั้วแล้วก็ต้นไม้เออมันเอียงอย่างนี้
ค่ะแล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตด้านบนตึกด้วยว่า
มีการสร้างต่อเติมขึ้นไปด้านบนจนทำให้เอียงหรือเปล่า

ถ้าดูอาคารที่เป็นอาคารพาณิชย์ที่มีสีชมพูเนี่ย

แต่สีน้ำเงินเนี่ยทั้งแถบไปเลยเนี่ย

แล้วมันจะพังถล่มลงมาไหมอะ

คนที่เขาถ่ายภาพแล้วไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ยนะฮะ

บอกว่าเป็นริมถนนปากซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง

มีหลายห้องติดป้ายประกาศขาย
แต่ส่วนใหญ่ก็ยังทำมาค้าขายกันอยู่

ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด

เขตพระขนงและผู้ว่ากอทม อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์

ยังมีคนอยู่แล้วก็เป็นย่านชุมชน
ด้วยความที่เป็นอาคารพาณิชย์ติดติดติดติดกันหลายหลังอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับส่วนตรงเนี้ย
มันจะแบบทั้งแถบเลยไหมเขาก็เป็นห่วงหลังอื่นด้วย
คูหาสี่ชั้นสิบสี่คูหานี่ฮะแต่ตรงนี้จะเห็นชัดที่สุด
ที่เป็นฝั่งอาคารสีน้ำเงินนี่ด้านล่างนะฮะข้างหน้านี่ฮะเขาก็
คนที่เขาเป็นเจ้าของอาคารหรือว่าอยู่ที่อาคารเขายังอยู่กันอยู่นั่นแหละนี่ฮะ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพราะว่ามันก็เอียงจริงๆนะครับ ถ้าเข้าไป
ผู้สื่อข่าวของเราไปเนี่ยจะเห็นว่า บ้านมันเทลาดไปทางด้าน
หลังบ้านเลยอะ ตัวเสาตัวคานนี่เอียงเลย อ่า ค่ะ
เราได้คุยกับเจ้าของร้านเบเกอรี่นะฮะเป็นหนึ่งในตึกสิบสี่คูหา
ชื่อคุณสัน คุณสันบอกว่าอาศัยอยู่ที่นี่มาสามสิบกว่าปี
ตึกเนี่ยมันเอียงไปทีละนิดทีละนิดเอียงไปทางด้านหลัง
เนื่องจากเจ้าของตึกแต่ละคูหาต่างก็ต่อเติมอืมอ่า
แต่ตัวอาคารบ้านด้านในเนี่ย มันก็ยังแข็งแรงอยู่นะ
ไม่ใช่ไม่เคยมีใครมาตรวจเคยมีวิศวกรจากเขตพระขนงมาตรวจสอบแล้ว
ยืนยันว่าตัวอาคารยังแข็งแรงดีไม่มีรอยร้าว
ที่มีคนเขาไปโพสต์หรือไปถามไปร้องเรียนว่าเออจะถล่มหรือเปล่าเอียงขนาดนี้
มองว่ามันอาจจะสืบเนื่องมาจากเรื่องที่มีชาวบ้านไปร้องเรียน
เกี่ยวกับการปล่อยน้ำเสียของห้างกับคอนโดแถวนี้ลงท่อระบายน้ำของกทมหรือเปล่า
อืม ก็เลยมีคนเนี่ยเอาเรื่องตึกเอียง ไปโพสต์
เพื่อจะเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่านี่อันนี้เขามองว่าอย่างนี้นะ
คือนอกรอบโดยที่ไม่ไม่ไม่มีเอกสารไม่มีอะไรคือคือมาอยู่อย่างนี้ วิศวกรรม
สถานก็เคยมาดู ก็คุยกับ
เขาว่าเป็นยังไงเขาบอกโครงสร้างแข็งแรง ถามว่าอยู่ได้ไหม
เขายังเปิดร้านขายของขายอาหารขายอะไรกันอยู่ไงคะ
ไม่กล้าเข้าร้านกลัวมันจะถล่ม

ไม่กล้ามาแล้วคนที่เขากำลังจะประกาศขาย

เขาบอกเขาก็กระทบเหมือนกันคนก็ไม่กล้ามาซื้อ

ท่านผู้ชมครับล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ

แล้วก็หัวหน้าฝ่ายโยธาของสำนักงานเขตพระขนงนะครับ
ได้ไปตรวจสอบพื้นที่อาคารพาณิชย์ตรงนี้แล้วนะฮะ
อาคารพาณิชย์เหล่านี้สร้างมาตั้งแต่ปีพศสอง

หลังจากที่สร้างมาสิบปีก็เริ่มเอียงเรื่อยนะฮะ

ทางวิศวกรของเขตพระขนงตรวจสอบอยู่เรื่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นทางวิศวกรเขาบอกว่า
เรื่องที่ว่ามีน้ำเสียปล่อยมา
แล้วทำให้ดินซุดแล้วอาคารเอียงหรือเปล่าเนี่ย
ตรงนี้มันยังตอบแน่ชัดไม่ได้นะ
เดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ก่อน ค่ะ

มั่นใจนะมันเอียงขนาดนี้ก็ต้องสร้างความมั่น
อันนี้เราจะตรวจสอบง่ายอย่างไรบ้างครับ
วิทยาศาสตร์แหละเรารู้อยู่แล้วว่าท่อ ท่อน้ำเป็นยังไงการระบายน้ำเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวตรวจสอบไม่ยาก
ครับพอดีวันนี้ก็เพิ่งรับทราบข้อมูลใหม่เดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้ครับไม่ไม่ไม่เรื่องไม่ยาก ตอนนี้เราจะตรวจสอบยากง่ายอย่างไรบ้างคะว่าเราจะทำยังไงได้บ้างอาจารย์ก็ก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลก่อนว่า

การระบายน้ำของอาคารเป็นยังไงนะครับ
สภาพของเรื่องนี้เดี๋ยวดูไม่ยากครับ

เนี่ยเคยมีเจ้าหน้าที่มามาตรวจสอบเขาบอกโอ้ยอยู่ได้ยังไม่มีโครงสร้างเสียหายอะไรยังไม่มีรอยร้าว แต่แหมวันนี้ทางรองผู้ว่ากทมท่านมาตรวจท่านบอกยังไงขอเอาแบบวิชาชีพแท้ค่ะ

ล่าสุดอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่า

จากการลงไปตรวจสอบตึกแถวที่เอียงเนี่ย ถ้าตรวจสอบ

แต่ได้ให้ทางวิศวกรวิชาชีพไปตรวจสอบโค
สร้างความแข็งแรงอย่างละเอียด ว่ามีความปลอดภัยหรือไม่
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนโดยเฉพาะผู้อยู่อาศัยและคนแถวนั้น
หากตรวจสอบแล้วต้องมีใบรับรองความปลอดภัยจากวิศวกรวิชาชีพด้วย
โดยทางกทมจะประสานวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย หรือว่าวสทให้ไปร่วมตรวจสอบด้วย
อาจารย์ชาติชาติบอกขอเอาชัวร์ดีกว่า
ก็ดีนะคะตรวจสอบเพื่อความชัดเจนเพื่อความปลอดภัยอะ
เกิดวันไหนคลืนถล่มลงมานี่ยุ่งเลยนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนนั่นแหละ นะ ครับ